สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณชิสา สวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
อยู่กับผมจูด้งครับวันนี้ผมอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินที่จังหวัดสระแก้วนั่นเองครับ
วันนี้ฮะคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดแห่งนี้
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหคึกคักมากมีอะไรแปลกด้วยนะครับ
ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ ไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะตามพี่สมศักดิ์ไปดูการค้าขายที่ตลาดจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินกันครับ

ตลาดนี้เนื้อที่มันใหญ่มันประมาณเท่าไหร่
ก็คือประมาณห้าสิบไร่ตรงนี้จะเป็นหมูและเนื้อเข้าด้านในดูก็ได้ครับเข้าด้านในเลย
ตรงนี้จะเป็นฝั่งพี่น้องชาวกัมพูชานะครับคือพี่น้องชาวกัมพูชาก็ได้มาพักทำการค้าขายอยู่ตรงนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านขายหมูร้านหนึ่งแล้วครับสวัสดีครับ

อันนี้พี่เป็นเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชาครับ ไทยใช่ไหมครับ วันนี้ขายมานานหรือยังครับ

แล้วส่วนใหญ่ตลาดนี้คนกัมพูชาหรือคนไทยจะมาซื้ออะพี่?

แต่ว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเห็นบางคนก็น่าจะเป็นกัมพูชานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าพ่อค้าแม่ค้ากัมพูชาที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งแผงที่เป็นแม่ค้าชาวกัมพูชานะครับ สวัสดีครับ

โหสิบปีแล้ว ตอนเข้ามาแรกนี่พูดภาษาไทยได้ไหมฮะ
นิดหน่อยไล่ก็ภาษาไทยมูนั่นแหละ อ๋อ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเดินซอยหมูแล้วเดี๋ยวเราไปดูตลาดไก่กันบ้างนะครับ

ซอยนี้เป็นซอยที่ขายเกี่ยวกับเนื้อไก่นะฮะ

มีเนื้อไก่นะครับอาจจะเป็นไก่ตัว โครง ไก่นะครับ อ่าใช่อืมมีไก่ มี
ครับคุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งร้านที่ผมเห็นมีปลาไหล

แมง แล้ว ก็ แมงดาครับผม อันนั้นเป็น หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ อันนี้แมลงอะไรฮะ ครับ

Smaller.
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตลาดชายแดนนอกจากมีเนื้อหมูเนื้อไก่
มีอาหารทะเลด้วยนะครับ อาหารทะเลค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะนะฮะ
อาหารทะเลนะครับมีครบทุกอย่างนะครับ

ครับปลาแดงหอยแคลง
หลากหลายเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมไปครับคุณผู้ชมไปดูโซนต่อไปเลยดีกว่าครับ
พาคุณผู้ชมครับจากตลาดผักเดี๋ยวเราไปต่อที่ตลาดผลไม้กันต่อดีกว่าครับตรงนู้นเลยครับผมครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับผมเจออีกหนึ่งร้านนี่ฟักทองยักษ์นี่ฮะใหญ่มาก
อีกหนึ่งแผงทุเรียน ทุเรียนอะไรฮะ หมอนทองนะครับ อันนี้ทุเรียนเฮียรับมาจากไหนฮะ หมอนทองครับ
จากอุตรดิตถ์ครับ อุตรดิตถ์นะ
นี่คือทุเรียนที่มาจากอุตรดิตถ์
นี่ครับนอกจากของกินผลไม้ผักปลา มีของใช้มือสองด้วยนะฮะ
แต่เห็นพี่สมศักดิ์บอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยจะเยอะคือวันไหนนะฮะ

ปกติเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองใช่ไหมฮะอ่า ครับผม

ถ้าใครอยากดูเสื้อผ้าหรือว่าของมือสองแนะนำโซนนี้ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะฮะ

เดินตลาดจนหมดแล้วนะครับ
ที่ชาวกัมพูชาถ้าจะเข้ามาฝั่งไทยก็ต้องผ่านประตูนี้ก่อน
แต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์มากนะครับ
ส่วนครั้งหน้าผมจูด้งและสะบัดทั่วไทยจะพาไปดูอะไรอีกอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐ